มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่ ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะในตำบลท่าราบอำเภอเมืองราชบุรี
ค่ะคนร้ายเนี่ยเขาไปพร้อมกับมีดเลยนะแล้วก็ไปจี้ชิงทรัพย์พนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะคะ
บอกขอเงินหน่อยขอบุหรี่ด้วยสองซองหลังจากนั้นพนักงานคนนี้นะคะได้มอบให้ไป
แต่ก็ตะโกนร้องไปอีกทีนะคะทำให้พนักงานคนอื่นซึ่งอยู่ด้านนอกวิ่งกรูกันเข้ามา
จับคนร้ายนี้ไว้ได้และแถมโชคร้ายกว่านั้นคือตำรวจสายตรวจมาพอดิบพอดีนะคะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะได้แพ็คเกจทัวร์ฮ่องกงไปเลยนะคะ
นายอัครพลล่อหนูอายุ ยี่สิบสาม ปีถูกตำรวจสายตรวจร่วมกับพลเมืองดีจับกุมตัวไว้ได้ค่ะ
ได้พร้อมของกลางด้วยนะคะรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งคัน
มีดปลายแหลมยาวประมาณสิบนิ้วของกลางเนี่ยเป็นบุหรี่สองซองและเงินสด หนึ่งพัน บาท
หลังก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันนะคะ
ที่ตำบลท่าราบอำเภอเมืองราชบุรีเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
จากการสอบสวนสนางสาวทิพย์นิพาแซ่อึ้งอายุ ยี่สิบแปด ปี
พนักงานในร้านทราบว่าตอนนั้นกำลังอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์พอดี
คนร้ายถือมีดเดินเข้ามาและบอกว่าเอาบุหรี่มาสองซองและเงินด้วย หนึ่งพัน บาท
เธอเออก็หยิบให้ไปด้วยความกลัวขณะเดียวกันเพื่อนร่วมงานที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
วิ่งออกมาที่หน้าประตูแล้วก็ร้องตะโกนให้พนักงานที่ทำงานอยู่ในปั๊มช่วย
ซึ่งร้านสะดวกซื้ออยู่ในปั๊มพอออกไปตะโกนหน้าร้านตัวเอง
พนักงานที่อยู่ในปั๊มก็ใจดีนะคะวิ่งเข้ามาช่วย
ตอนนั้นมีคนงานวิ่งเข้ามาช่วยกันจับไว้ได้
และเป็นจังหวะเดียวกับที่ตำรวจสายตรวจชุดเหยียวดำ
กำลังออกตรวจเขตขับรถมาเห็นเหตุการณ์พอดิบพอดีค่ะ
เข้าช่วยเหลือล็อกตัวเอาไว้จับกลุ่มตัวไว้ได้
ผู้ก่อเหตุชื่อวนายอักขพลให้การรับสารภาพ
บอกว่าก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะจะมีการพรางตัว
ด้วยการสวมเสื้อผ้าทับหลายชั้น
ให้ดูท้วมหน่อยในกล้องวงจรปิดนะคะ
เวลาที่ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วออกไปก็จะได้ถอด
จะได้ไม่เหมือนในกล้องวงจรปิดไงอันนี้ความคิดของเขานะคะ
วิธีการเลือกก่อเหตุจะเลือกเฉพาะร้านสะดวกซื้อ
ในเขตอำเภอเมืองราชบุรีและโพธารามโดยอาศัยช่วงกลางคืน
ทำทีเข้าไปซื้อของก็คือเขาชอบเข้าไปซื้อบุหรี่นี่แหละ
แล้วก็พูดลักษณะเดียวกันเลยขอบุหรี่หน่อย
แล้วจากนั้นใช้มีดจี้เพื่อเอาเงินสดนะคะ
ก่อนจะก่อเหตุครั้งนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ริมถนนด้านหน้าปั๊มก่อน

ก่อนหน้านี้ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมามีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันเลย
ก็คือคนร้ายใช้มีดจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อบริเวณถนนสายเขางู
ก็เลยกำชับให้สายตรวจนะคะโดยเฉพาะชุดเหยี่ยวดำ
ออกตรวจตามบริเวณร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันทุกแห่งเลยช่วงกลางคืน
ซึ่งคาดว่าคนร้ายอาจจะมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
และก็เป็นความจริงค่ะเพราะนายอัครพลคนนี้
คนก่อเหตุคนนี้เป็นคนร้ายรายเดียวกันกับที่ก่อเหตุ
เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาย่ามใจไงคะตอนนั้นไม่โดนจับไง

แต่ครั้งนี้ทางไม่สะดวกเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ
ถูกจับกลุ่มไว้ได้ทันทีเลยค่ะ